ไปดูอีกหนึ่งอย่าง ที่มันมีสีเหลืองๆส้มๆเหมือนกัน นะคะก็คือมะยงชิด ครับ อ่า
มะยงชิดเนี่ยปลูกกันมากมายหลายที่นะที่สุรินทร์เขาก็ปลูกกันทำรายได้ดีเลยค่ะ
พามาที่นี่เลยเห็นไหมสวนของคุณลุงคนนี้ค่ะอยู่บ้านเลขที่ห้าสิบเจ็ดหมู่ห้า
บ้านร่มราชตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ของเขาผิว
เนียนมากเลยอะ เขาห่อเอาไว้ กันพวกแมลงอะไรต่าง
มาทำให้ผิวมันไม่สวย จริงแล้วนะ ผิวดี
ก่อนที่มันจะผิวดีผิวสวยก่อนที่จะมีผลผลิตงดงามแบบนี้
พื้นที่ดินแห่งนี้แรงนะคะคุณ พื้นที่สองไร่แต่ก่อนแห้งแล้ง เอาเหรอ
อืมแต่คุณลุงเจ้าของพื้นที่นะคะก็คือคุณนรงสิริโมท
ได้ทำการปรับปรุงดินนะคะจากดินที่ไม่มีแร่ธาตุเนี่ย
ตอนนี้กลายเป็นดินอุดมสมบูรณ์ด้วยการทำยังไง
ทำวิธีการธรรมชาติก็คือเอาใบไม้มาหมัก
มาทับถมกันกลายเป็นปุ๋ยหมักธรรมชาติ
ให้มันย่อยสลายไปเองกับพื้นดินนะคะ
แล้วก็เอาปุ๋ยคอกนะคะเอามาผสมกันด้วย ครับ
เออผ่านไปผ่านมาอุ้ยดินมันอุดมสมบูรณ์ขึ้น
มีธาตุอาหารมากพอที่จะปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้ต่าง
เนี่ยค่ะก็ปลูกทั้งขนุนเนอะปลูกอะไรหลายอย่าง
จนล่าสุดมาปลูกมะยงชิดนี่แหละ กลายเป็นว่าพื้นที่ตรงนี้จากแห้งแล้ง
เออกลับกลายเป็นว่ามันปลูกอะไรก็ขึ้นเหรอ
แล้วก็ขึ้นงามด้วยค่ะคุณปลูกมะยงชิดมาแล้วหกปีนะคะ
การรดน้ำเนี่ยใช้ระบบน้ำหยดค่ะ
ไม่ต้องมาคอยเปิดน้ำรดน้ำเอง ทำระบบเอาไว้นะ สบายแล้ว
แล้วมันก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยชุ่มชื้น พืชต่างก็เจริญเติบโตดีนะคะ
ส่วนผลผลิตของมะยงชิดที่นี่สุกแล้วก็เก็บขายได้สองรอบต่อปีนะ
รอบแรกคือมกราคมรอบสองถัดมาใกล้กันเลยคือมีนาคมช่วงนี้

เออส่วนในช่วงที่ผลมะยงชิดสุกมันก็มักจะมีพวกแมลงวันทองมารบกวน

ใช้วิธีการเอากระดาษมาห่อไว้เลยป้องกัน
และทำให้ผิวสวยเนียนเกลี้ยงเกลาแบบนี้
แบบเปล่งปลั่งดูมีรสฝาดจริงเนาะ อารมณ์แบบเนี้ยเนี่ยผมว่าน่าจะหวานอมเปรี้ยวนิดๆ
ใช่เลยค่ะหวานหอมกรอบอร่อยขายกิโลกรัมละแปดสิบบาทนะคะ
แต่ละวันก็จะมีลูกค้ามาที่สวนเลยมาสั่งมะยงชิดนะคะ

ขายดิบขายดีมากบางทีไม่พอนะต้องไปสั่งสวนข้างเขามาขายด้วยเหมือนกัน

ไม่พอยังไม่พอ ค่ะมันเป็นฤดูกาลของมัน ไม่พอต่อความต้องการเลยอะ
ช่วงนี้ก็ต้องกรอบกวยกันหน่อยคุณตาบอกโอ้ รายได้ดีเลย
ใครสนใจนะใครอยู่สุรินทร์อยู่กาบเชิงนะจ๊ะ
โทรหาคุณลุงหรือคุณตานรงค์นี้ได้หมายเลข ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง หก สาม ได้เลยจ้ะ
เป็นช่วงของมันเป็นหน้าของมันจริงนะครับช่วงนี้
มะยงชิดมีโอกาสลองทานกันดูจะได้ติดใจกันนะ